คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ฤดูการแห่งการประกวดนางงามกันหน่อยดีกว่าตอนนี้
เวทีเล็กเวทีใหญ่ทั้งระดับจังหวัดระดับประเทศเนี่ยเกิดขึ้น
เยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่อย่างที่รู้กันเมื่อวานนี้โอ้โหดราม่าร้อนแรงเหลือเกิน
ก็รู้กันไปอยู่แล้วเราเล่าเรื่องความซีซาสกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้จะพามาฟังมุมมองของตัวแม่นางงามอย่างพี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยค่ะ
บอกว่าทั้งในฐานะนางงามและพิธีกรเนี่ยงานประกวดแบบนี้เจอมาแล้วล่ะ
ทุกประสบการณ์เลยนะฮะสมัยก่อนนะไม่ได้หมายถึงเวทีนี้นะ
แซ่บเนี่ยมันมากกว่านี้อีกถึงขั้นที่แย่งไมค์ไปจากมือก็มี
ทั้งที่เป็นรายการสดก็เจอมาแล้ว
นางงามมาโวยวายวีดวายชี้หน้าด่าผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบก็เคยเจอมาแล้วค่ะ
พอเห็นเคสของนางสาวสมิลาเนี่ยเธอบอกเลยว่านึกถึงเหตุการณ์เก่าอยู่เหมือนกันค่ะ
พี่บุ๋มบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยควรพูดคุยกันหลังเวทีมากกว่า
พอใจหรือไม่พอใจตรงไหนไปเคลียร์กันให้จบ
ส่วนน้องนางงามที่มาทวงสิทธิ์เธอเข้าใจที่ต้องทำ
แต่ก็อยากจะให้มีสติมากกว่านี้จะได้ดูน่ารักกว่านี้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังนางงามตัวแม่พี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยจ้า
ก็เห็นใจนะน้องที่ตกรอบ แน่นอน แต่ มันทำให้ดูหนูดูไม่ดีลูก
ที่หนูออกมาวีนแบบนั้นหนูควรให้พี่เลี้ยงหนูออกมาพูดแทน

คนเข้ารอบก็คงรู้สึกไม่ดีไอ้คนตกรอบตอนนี้ก็คงรู้สึกไม่ดี
นางงามเดินสายก็ไม่ได้ผิดนะ มันเป็นอาชีพที่สุจริต
มันเป็นอาชีพที่สนุกสำหรับ เหมือนไปประกวดร้องเพลงอะ
เพียงแต่ว่าถ้ามันมีประวัติที่ไม่ดีต่างหากอันนั้นคือผิดถูกป่ะ
นอกจากนี้ค่ะพี่บุ๋มเองก็ยังชื่นชมไปยังพิธีกรในงานอีกด้วย
บอกว่ามีสติคุมสถานการณ์ได้ดี
เพราะว่าพิธีกรก็ถือว่าเป็นหัวใจของงานนี้เลย
เรื่องใครจะโกงใครจะล็อกมงเนี่ยไม่ใช่หน้าที่พิธีกรค่ะ
แต่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างหากที่สำคัญและเขาก็ทำมันออกมาได้ดีนั่นเองนะคะ
เอาจริงในเรื่องของการล็อกมงในเรื่องของการประกวดเนี่ย
มีมาเยอะแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่เวทีนี้แล้วก็มีมาอย่างยาวนานแล้วด้วยนะคะ
อยู่ที่ว่าณจุดนั้นเนี่ยจะมีใครกล้าพอที่จะท้วงติงอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ในโซเชียลก็แบ่งกันเป็นสองกระแส
กระแสหนึ่งก็บอกว่าเข้าใจน้องนางงามนะ
คะแนนมันมาขนาดนี้แล้วทำไมไม่เข้ารอบ
อีกกระแสนึงก็บอกว่าน้องนางงามมีสติหน่อยทำเกินไปหรือเปล่า
แบบนี้เนี่ยเป็นสาวงามที่มีสมองไหม
แต่ว่าฟังที่พี่บุ๋มบอกเอาไว้ก็คือถือว่าเป็นอีกทางออกหนึ่งที่ดีอยู่เหมือนกัน